ข่าวแรกวันนี้บอกเลยว่า สามสิบ ล้านสะเทือนทั้งวงการจริงนะคะ
หลายคนคงได้ติดตามข่าวอันนี้กันมาอย่างยาวนานแล้ว

รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงบ้านเรา

ไปชมกันค่ะ
คุณพึ่ง ชัดเจนนะคะซื้อจากใครเลขอะไรดูกันนะคะ
ไปจะเลยนะโพสต์คลิปให้ชาวเน็ตได้ช่วยเป็นพยานแล้วนะคะ
แถลงคดีหวยสามสิบล้านคนโกหก
เตรียมตัวจำนวนต่อหลักฐานค่ะ
แต่นี่คือหลักฐานของอีฉันนะคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งก็คือของตรู

ฉันจะแจ้งคุณตำรวจก่อนหวยออกเด้อ

ก็คือแบบเอออีฉันจะพูดได้ไม่เต็มปากนะคะ
ถ้ามันเป็นรางวัลที่หนึ่งเออก็แอบไปทางนู้นนิดนึงนะคะ

เขาก็บอกว่าเขามีหลักฐานไม่เอานะคะไม่โลภ

ทุกคนมาเป็นพยานใต้คอมเมนต์ให้หน่อยนะวันนี้ของเขา
เหล่าฟอลลอเวอร์ก็แห่มาเป็นพยานในการซื้อลอตเตอรี่ของพี่เอกกี้ด้วยนะคะ

แล้วก็อวยพรให้พี่เอกกี้ถูกรางวัลที่หนึ่งแบบเห็งปังไปเลยจ้า
อย่างที่พี่เอกกี้บอกนะถ้าถูกนี่ฮาจริงนะคุณ